ท่านผู้ชมครับสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนอกจากการฉีดวัคซีนเนี่ย
นั่นคือการตรวจหาเชื้อให้เร็วที่สุดแยกผู้ที่ติดเชื้อออกมาจากชุมชนไทยรัฐกรุ๊ป
เราร่วมกับพันธมิตรภาคเอกชนนะครับในการที่จะส่งมอบชุดรับผิดเทส
ไปให้กับสปสชและกรุงเทพมหานครวันนี้ส่งมอบเพิ่มอีก ห้าหมื่น ชุดนะครับ
ไทยรัฐกรุ๊ปจับมือกับพันธมิตรทำโครงการปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อ
ตั้งเป้าจัดหาชุดตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ประเภทรับผิด แอนติเจนเทส นะครับ
แบบตรวจหาแอนติเจนเนี่ยนะฮะล็อตที่สองวันนี้ส่งมอบอีกห้าหมื่นชุดนะครับ
ให้กับสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครและสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ว่าสปสชนะครับเพื่อตรวจคัดกรองเชิงรุก
แล้วก็แยกประชาชนที่ติดกับไม่ติดออกจากกันนะครับเพื่อตัดวงกรอ่า
วงจรการแพร่เชื้อนะครับ วันนี้ไทยรัฐกรุ๊ปได้ทำการส่งมอบอุปกรณ์การตรวจโควิด
ไปให้กับนายอัธพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสปสชจำนวน สี่หมื่น ชุด
ซึ่งจะส่งต่อไปให้กับแพทย์ในสังกัดเพื่อเตรียมนำไปเคาะประตู
เพื่อตรวจให้กับชาวบ้านในแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับ นอกจากส่งมอบอุปกรณ์รับผิดเทส
ให้กรทมและสปสชเป็นรอบที่สองในวันนี้แล้ววันนี้ทางไทยรัฐกรุ๊ป
ยังได้มอบรถกระบะสองแถวสี่คันที่ติดป้ายข้อความเอาไว้ที่ข้างรถนะครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อ
เพื่อให้สปสชใช้สำหรับในการรับส่งผู้ป่วยที่ถูกตรวจพบเชื้อโควิด
เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อหากปล่อยประชาชนเหล่านี้กลับบ้านเองตามลำพัง
เพราะว่าหลังจากตรวจเสร็จแล้วถ้าเจอคนที่ติดเชื้อนะครับ
ก็จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนำผู้ป่วยมานั่งอยู่ในจุดพักคอย
ซึ่งทางสปสชได้จัดทำโซนขึ้นมาใหม่แล้วก็เขียนป้ายเอาไว้ว่า
เป็นที่สำหรับรอรถผู้ป่วย เพื่อรอให้มีจำนวนตั้งแต่ สองถึงสี่ คนก่อน
ค่ะ นะฮะนี่นะครับขั้นตอนต่อไปเจ้าหน้าที่จะพาผู้ติดเชื้อมาที่รถสองแถว
ที่วันนี้ทางไทยรัฐก็ส่งมอบให้เนี่ยนะครับ แล้วก็รับส่งของ เนี่ยนะฮะ
รับส่งกันเรียบร้อยเนี่ยนะครับ จากนั้นก็จะส่งต่อให้กับคนขับรถสองแถว
พาผู้ป่วยไปส่งที่บ้านเพื่อเข้าสู่กระบวนการในการรักษาดูแลที่บ้าน
เราถามไปยังคนขับรถรับส่งผู้ป่วยนะครับนายชัยพัฒน์ผอมเอียดอายุห้าสิบปีนะครับ
บอกว่าขั้นตอนหลังรับตัวผู้ป่วยขึ้นรถแล้ว เขาจะขอเบอร์โทรศัพท์ผู้ป่วยนะฮะ
เพื่อโทรถามเส้นทางนะครับ จะได้ลดการสัมผัสการใกล้ชิดในการสอบถามด้วย
จากนั้นก็ขับรถออกจากสปสชพาผู้ป่วยไปส่งให้ถึงหน้าบ้านทันทีเลย
โดยไม่มีการแวะพักที่ไหนทั้งสิ้น ยอมรับว่าการที่อาสามารับหน้าที่ขับรถ
ส่งผู้ป่วยกลับบ้านในใจก็กลัวแล้วก็กังวล ว่าจะติดเชื้อโควิดไปด้วย
แต่ส่วนตัวเชื่อว่าทุกวันนี้เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยมันก็อยู่บนความเสี่ยงห้าสิบห้าสิบอยู่แล้ว
เพราะในสังคมตอนนี้ไม่มีใครรู้ตัวเองว่ามีใครติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ
และเมื่อคิดแบบนี้ก็เลยมองว่ามาทำความดีช่วยเหลือสังคม
ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากดีกว่า
ขั้นแรกก็ตั้ง จี พี เอส ไปก่อนแล้วก็พอแยกไปบ้านไปคอนโดก็จะโทรคุยกัน
เพราะชีวิตมันจะไปไม่ถึงบ้านอาจจะจะไม่อยู่ใกล้ใช่ใช่ใช่จะไม่สัมผัสกันเลยครับ
ถ้าเราไม่ช่วยถ้าเรากลัว แล้ว ยังไงเหมือนเหมือนเหมือนเหมือนเราเราทอดทิ้งคนไทยด้วยกันนะ
เอออย่างนั้นดีกว่าแล้วคือเหมือนสักวันหนึ่งเกิดญาติพี่น้องเรา
ถ้าทุกคนกลัวหมดก็มันก็ประเทศก็ไม่เดินหน้ามันก็หมักหมมไปเรื่อย
ก็อยากจะช่วยให้มันเข้าสู่สภาวะปกติ
ครับให้ให้มันคลี่คลายโดยเร็วให้เร่งตรวจโดยเร็ว
รักษารักษาให้โดย เร่งด่วนเลยตอนนี้ขอเร่งด่วนเลยฮะอยากให้ทำเร่งด่วน

ซึ่งทางไทยรัฐกรุ๊ปเราต้องขอขอบคุณพันธมิตรภาคเอกชนทุกท่านเลยนะครับ
ที่ร่วมกันสนับสนุนโครงการนี้นะครับ
รวมถึงประชาชนทุกท่านด้วยที่ร่วมโอนเงินสนับสนุนเข้ามาให้โครงการนี้นะครับ
รอบนี้ไทยรัฐกรุ๊ปและพันธมิตรภาคเอกชนรวมถึงความร่วมมือจากประชาชนเนี่ย
มอบชุดตรวจอีก ห้าหมื่น ชุดสปสช รับ สี่หมื่น ชุดตรวจ
มอบให้กับชมรมแพทย์ชนบทโรงพยาบาลแม่สอดโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
และโรงพยาบาลในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ส่วนทางกองควบคุมโรคกทมเนี่ยรับอีก หนึ่งหมื่น ชุดตรวจนะครับ
พันธมิตรภาคเอกชนและประชาชนที่มีกำลังทรัพย์
ถ้าท่านต้องการร่วมกันสนับสนุนผ่านโครงการนี้นะครับ
ท่านก็สามารถร่วมกันสนับสนุนได้นะครับ
มีเลขที่บัญชีที่เราจะขึ้นให้ที่หน้าจอนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะเพื่อที่เราจะนำรายได้ทั้งหมดที่เข้ามาเนี่ย
ไปจัดซื้อชุดตรวจโควิด สิบเก้า และผิด Antigen Test Kit นะครับ
เพื่อแจกจ่ายให้กับทางสปสชแล้วก็ทางกรทมนะฮะ
จะได้ไปตรวจให้กับประชาชนอย่างทั่วถึงกันต่อไปนะครับ